น่าติดตามเหมือนกันนะฮะเกมการเมืองร้อนระอุเลย
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมร่วมรัฐสภาระหว่างสสกับสว
เพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
สูตรหารร้อยหารห้าร้อยปรากฏว่าเมื่อวานสะพานล่มค่ะ
คุณชวนเนี่ยบอกว่าองค์ประชุมเนี่ยไม่ครบนะคะ
สมาชิกไปเจ็ดเสียงก็กดเรียกกันสักประมาณห้าสิบนาที
ที่สุดแล้วไม่ได้นะต้องสั่งปิดการประชุมค่ะ
ฝ่ายค้านเขามองว่าไอ้เหตุสภาล่มมาจากพักการเมืองใหญ่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ไม่ต้องการให้ร่างกฎหมาย เลือกตั้ง สอสอประมาณ ยี่สิบ คน
ที่มี สูตรคำนวณสอสอ แบบปาร์ตี้ลิสต์แบบหารห้าร้อยเนี่ย ขอพวกเราช่วย หน่อยครับ
เข้าพิจารณาได้ทันตามกรอบคือ๑๘๐วัน
สิ้นสุดวันสุดท้ายคือสิบห้าสิงหาคมนี้
เพื่อต้องการจะกลับไปใช้สูตรเดิมก็คือหารร้อยนั่นเอง